อะจากคุณพ่อคุณแม่ลูกสองมาต่อกันที่นี่เลยค่ะ
พระเอกหนุ่มลูกหนึ่งแล้วลูกเขาเนี่ยบอกเลยว่าน่ารักมาก
ตอนนี้เนี่ยนะขโมยหัวใจพี่ป้านะ
แฟนบันเทิงไทยรัฐไปหมดแล้วจริง
คือน่ารักทุกอิริยบทค่ะคุณผู้ชมค่ะ
เนี่ยแค่เอารูปน้องลงเพจแฟนก็เข้ามากดไลค์กดแชร์กันเพียบเลย โอ้น่ารัก
ใช่ดูดิน่ารักมากเห็นแบบนี้เนาะ
คุณพ่อเอสก็เลยแสนจะปลื้มใจทั้งรักทั้งหลงลูกสาววัยสองขวบสุดนะคะ
ซึ่งหนุ่มเอสเนี่ยเขาก็เปิดใจว่าตอนนี้โอ้โหทั้งรักแล้วก็ห่วงลูกสาวมากเวลาวาเลนติน่าเนี่ยเขาอ้อนอยากได้อะไรให้หมดเลย
ด้วยความที่น้องอารมณ์ดีน่ารักจับแต่งตัวใส่ชุดอะไรก็เอ็นจอยยิ้มแย้มไปหมดหัวใจคนที่เป็นพ่อเป็นแม่เขาก็พองโตอะเนาะ
ภรรยาของหนุ่มเอสเขาก็เลยยอมใจอ่อนไฟเขียวให้สามีสุดหล่อ
รอปั๊มทายาทคนที่สองได้เลยจ้า
คือเราดีใจทุกครั้งนะครับที่เวลาทุกคนแบบว่าถามถึงคุณลูกหรือว่า ชื่นชมเขา
หลงทุกวันผมอุ้มเขาเขาอ้อนคุณพ่ออะไรก็ได้เลยครับ
ตอนนี้น้องคือเขาเริ่มรู้เรื่องเวลาแฟนมาขอถ่ายรูปเขาจะยิ้ม

ล่าสุดผมไม่เห็นว่าเขากราบอยู่ครับเพราะผมกำลังแบบว่า ตั้งใจสวดมนต์อยู่
กราบกราบแล้วแบบบอกคนคลิปนั้นคนดูเป็นล้านแล้ว วาเลนติน่าน่ารัก
มากๆเมื่อไหร่จะมีน้องให้วาเลนติน่าอีกคน เนี่ยครับคุณภรรยาเขาดูสัมภาษณ์วันนั้นที่ไปแช็คสัมภาษณ์เนี่ยเขาบอกอ้าวโอ้โหไปพูดอย่างนั้นได้ยังไงเนี่ย เอาล่ะ พี่แจ็คตัวต้นเรื่องอีกแล้วนะ ตัวต้นเรื่องอีกแล้วที่ทำให้เขาจะมี baby คนที่สอง